สาวคนนี้ค่ะไม่ต้องพิสูจน์แล้วคนนี้ฝีมือดีเหลือเกิน
กระติ๊บชวันกรนะคะ
หลังจากหมดสัญญากับวิกหมอชิดไปประมาณครึ่งปีแล้ว
แต่ว่าคนก็ยังสงสัยอยู่ว่าเป็นเพราะอะไรนะ
กำลังโด่งดังเลยคุณอันนี้เป็นภาพจากเพลิงพระนาง
กระแสดีมากใช่ค่ะคุณกระแสดีมาก
แต่ว่ามีคนเมาส์ไปค่ะว่าได้รับแต่บทแม่หรือเปล่า
เลยบ๊ายบายที่เก่าค่ะที่สำคัญตอนนี้นะ
ยังเตรียมมีละครให้กับแกรมมี่ด้วย
แต่ยังคงสเตตัสฟรีแลนซ์นะคะไม่เซ็นสัญญาค่ายไหนเหมือนเดิมค่ะ
ส่วนเรื่องหัวใจกับแฟนหนุ่มนอกวงการค่ะกระติ๊บก็แง้มกับบันเทิงไทยรัฐนะ
ว่าเร็วนี้ไม่เกินสองปีแต่งชัวร์ค่ะ
สังกัดไปได้ทุกที่นะคะ
ฟรีแลนซ์ฟรีแลนซ์ค่ะไปได้ทั่วโลกเลยค่ะ
เร็วนี้จะมีนะคะแบบว่าอาจจะมีละคร
แต่ว่าอุบไว้ก่อนมันอยู่ในระหว่างการคุยกันค่ะ
ช่องตรงกันข้ามหรือถัดมาหน่อยคะ
มานิดหน่อยอะไรอย่างนี้ค่ะ
หรือว่าเรามาเป็นปีแล้วเราจะแต่งงานแล้วค่ะ

นานแล้วเหมือนกันค่ะแต่ว่าคงไม่ใช่เร็วนี้

ถ้าเกิดแต่งตอนนี้มันก็แบบ หางานคงลำบาก

มีค่ะ มีอาจจะสักสองสามปีเนี่ยแหละค่ะ
ฝากกระติ๊บไว้ในอ้อมใจของแฟนไทยรัฐทีวีด้วยนะคะ
ถ้าเกิดมีโอกาสยังไงก็อย่าลืมติดตามผลงานกระติ๊บด้วยนะคะ
เออน่ารักนะคุณผู้ชมค่ะ
ก็เธอบอกดูอ่านสัมภาษณ์เพิ่มเติม

ในการตัดสินใจที่จะออกจากค่ายเก่านะคะ
แต่ว่าเธอนั้นอยากจะลองอะไรที่มันใหม่มากกว่า

ค่ายไหนเมื่อกี้เธออ้อนแล้วนะสนใจก็ติดต่อเธอไปได้นะคะ
จริงแล้วกระติ๊บชวันกรอายุเท่าไหร่เอง
สามสิบเพิ่งสามสิบเพราะวันเกิดเนี่ยสิบเอ็ดเมษายนที่ผ่านมาก็ยังเด็กอยู่
เพราะฉะนั้นได้รับบทแม่อาจจะมีการสะเทือนใจนิดนึง
แต่จริงเป็นบทที่ดีนะบทที่เธอได้รับเจ้านางเตานวลเนี่ย
คนพูดกันทั่วบ้านทั่วเมืองเลยทีเดียวนะคะ